ช่วงนี้ไปติดตามความเคลื่อนไหวรอบสัปดาห์ในอาเซียนนะครับ

ของผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานธิบดีฟิลิปปินส์

รวมถึงข้อเรียกร้องของแรงงานอินโดนีเซีย
ที่อยากได้จากนายจ้างเนื่องในวันแรงงานในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้
และก็ความเคลื่อนไหวทางการเมืองในพม่า
เพิ่งมีรัฐบาลใหม่โดยชาวพม่านับร้อยคน

ออกมาเดินขบวนประท้วงบริเวณหน้าสถานทูตสหรัฐ
ในนครย่างกุ้งเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา
เพื่อเรียกร้องให้สหรัฐเลิกใช้คำว่าโรฮิงญา

ลักลอบพยพมาจากบังคลาเทศ
โดยผู้ประท้วงระบุนะครับว่าการใช้คำว่าโรฮิงญา
ยิ่งเป็นการสร้างรอยร้าวความสัมพันธ์
ระหว่างพม่าสหรัฐซึ่งพวกเขาไม่อาจรับได้
ไม่ว่ารัฐบาลนี้จะรับได้หรือไม่ก็ตาม
ขณะที่รัฐบาลพม่าชุดที่แล้วมีความประสงค์
ให้ใช้เรียกคนกลุ่มนี้ว่าเบงกาลี
แสดงให้เห็นว่าเป็นพวกที่ลักลอบพยพมาจากบังคลาเทศ
แม้ว่าหลายคนจะมาอาศัยอยู่ในพม่า
ชั่วอายุคนแล้วก็ตาม

สมัครชิงตำแหน่งประธานธิบดีฟิลิปปินส์ทั้ง ห้า คน
ขึ้นเวทีประชันวิสัยทัศน์ทางสถานีโทรทัศน์

จากทั้งหมด สาม รอบก่อนการเลือกตั้งในวันที่ เก้า พฤษภาคม

ประธานธิบดีเจโจมาบินายนางมิเรียมซานติยาโก

นายโดริโกดูเตอร์ตี้นายกเทศมนตรีฝีปากกล้าแห่งเมืองดาวาว
วุฒิสมาชิกหญิงเกรสโปผู้อื้อเฉา
และนายมาดูเอลโรซาสรัฐมนตรีมหาดไทย
ผู้ได้รับการสนับสนุนอย่างเป็นทางการ
จากประธานธิบดีเบนิกโนอาควิโน
โดยโพลล่าสุดระบุนะครับว่านายกเทศมนตรีดูเตอร์ตี้
ผู้ชูนโยบายปรับปรามอาทยากรรมและยาเสพติด

ตามมาด้วยเกรสโปซึ่งมีคะแนนลดลงเล็กน้อย
ในขณะที่ชาวฟิลิปปินส์ ห้าสิบสี่ ล้านคน
จะออกไปใช้สิทธิ์เลือกผู้นำคนใหม่
แรงงานอินโดนีเซียแสดงความเห็นเนื่องในวันแรงงานที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์นี้
โดยส่วนใหญ่เห็นตรงกันว่าถึงเวลาแล้วที่ค่าแรงควรจะเพิ่มขึ้น
ขณะที่บางส่วนกังวลถึงการแข่งขันกับชาติเพื่อนบ้านอาเซียน
ขณะที่นายกานีนีนาเว่ประธานสาภาพการค้าของอินโดนีเซีย
ให้ความเห็นว่ารัฐบาลควรเพิ่มสวัสดิการ
เช่นการศึกษาให้กับทั้งแรงงานและบุตรหลานของแรงงาน
และเปิดเผยด้วยว่าเคยเสนอไปยังประธานธิบดีอินโดนีเซีย
ในการออกใบอนุญาตทำงานให้กับแรงงานต่างชาติ
เฉพาะในพื้นที่หรือลักษณะงานที่คนในประเทศไม่สามารถทำได้เท่านั้น
เพราะหากแรงงานต่างชาติเข้ามาทำงานทั่วไป
เกิดปัญหาในอนาคตได้
ทุกปีในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมก็จะมีแรงงานอินโดนีเซีย
ออกมาเดินขบวนในกรุงจักรต้าเพื่อเรียกร้องค่าแรง

ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของตำรวจที่หวั่นว่าจะเกิดความรุนแรง